คุณผู้ชมเรื่องรอยสักเนี่ยนะมันเป็นความงามที่แต่ละคนก็ตีความต่างกัน
บางคนอาจจะบอกไม่สวยบางคนบอกสวยแต่รอยสักนี้อยู่นี่เลยกลางท้องน้อย
ของผู้หญิงท่านหนึ่งเห็นบอกว่าเป็นวัยรุ่นคึกขนองเพื่อนท้ามาเธอจัดไปเลยฮะ เอ้ย พี่
สวัสดีควายจ๋าหรือเปล่า เออเออมันมัน
มันเป็นคำว่าไงไม่รู้จริงไม่รู้จริง
ก็กรวย

โอ้โหคือใครเห็นก็คงงงเหมือนกันว่าคิดอะไรอยู่นะทำไมศักดิ์แบบนี้นะครับ
แต่เอาล่ะไปถามช่างศักดิ์ที่สุราชครับ
ชื่อตาโอชื่อจริงก็คือนายรัฐพงศ์เป็นเจ้าของร้านศักดิ์ที่สุราช
บอกว่า คือผู้หญิงเจ้าของรอยสักเนี่ยเขาเป็นสาววัยยี่สิบปีเองนะ
เธอรับคำท้ามาจากเพื่อนครับแล้วก็ลงมือสักกันเอง ปรากฏพอผลงานออกมา
เธอแทบร้องไห้ใส่เอวลอยโชว์รอยสักก็ไม่ได้ลองคิดดูเด็กคุณผู้ชม
ใส่เอวลอยแล้วโชว์รอยสักเป็นประโยคด้านซ้ายเนี่ยนะ เธอทำยังไง โอ้ย
ก็เลยติดต่อมาที่ร้านศักดิ์ของตาโอนี่แหละฮะพี่พี่พี่แก้ให้หน่อยเถอะแก้ให้หนูหน่อย
ไม่ไหวแล้วใส่มีรอยสักแบบนี้จะใส่เสื้อก็ไม่ได้แล้ว ตอนที่ตาโอช่างศักดิ์
เปิดเห็นรอยสักของผู้หญิงคนนั้นครั้งแรกตาโอบอกโอ้โหกั้นขำไม่ไหวเหมือนกันฮะ
ขำคลืนเลยแต่อีกใจก็สงสารน้องอายุเพิ่งจะยี่สิบปีเอง
แต่พี่ว่ามันเป็นตลกร้ายว่ะ

สุดท้ายตาโอก็เลยอะงั้นแก้ลายศักดิ์เป็นลายดอกไม้ให้
สวยงามทีเดียวครับช่างโอหรือตาโอเนี่ยก็ฝากไปเตือนวัยรุ่นด้วย
คิดจะสักลายเนี่ยมันจะอยู่กับร่างกายคุณไปนานเลยนะ

แม่คืออาจจะไม่ได้แก้แล้วสวยแบบนี้ไงฮะ
ลบลำบากนะ ค่ะ โอ้ใช่ฮะ